ท่านผู้ชมครับว่ากันว่าเสียงบีบแตรรถเนี่ยได้ยินเบาก็เจ็บ หรืออย่างไร
คนไม่ค่อยกล้าบีบแตรกันค่ะเดี๋ยวนี้
มันมีคลิปของคันที่เขาบอกเขาเป็นผู้เสียหาย
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งจะเบียดซ้ายขึ้นมาเขาก็บอกแหมมันก็ชั้นชิดเหลือเกินบีบแตรไป

ก็ต่อคิวกันอยู่อะ ปาดอะไรมึง กูอยู่เลนกูเนี่ยปาดอะไรมึง จอดดิ กูปาดอะไรมึงกูอยู่เลนกูเนี่ยมึงก็ขับไปดิ ปาดเลย ไม่ต้องเตือนกู ขับรถมายี่สิบปีแล้ว อะพี่จะเสียผมบอกเมื่อกี้ อะผมขับตามคันนี้ ลูก ผมบีบ ผมบีบแต่เตือนพี่ อ้าวแล้วพี่ขับใครก็ได้เหรอ ทำไมอะแล้วบีบแตรใส่กูทำไมอะ มึงไม่ต้องมาบีบแตรใส่กูหรอก ไปไปมึงไป ไป อ้าวผมเตือนพี่ ตามคันนี้อยู่
เตือนก็ไม่ได้ คือสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะฮะไม่มีอะไรรุนแรงก็ยังดีหน่อย
แต่สงสารเด็กอะค่ะ ถูกต้อง นี่ไม่รู้จะไปโรงเรียนทันหรือเปล่า
หรือว่าเพิ่งกลับหรืออะไรยังไงนะเพราะว่าเจ้าของคลิปเขาไม่ได้บอกว่าเกิดที่ไหนยังไง
แต่พี่คันนี้ คันที่เขาไม่พอใจที่บีบแตรเนี่ยเขาบอกเขาขี่รถขับรถมายี่สิบปีแล้ว
ไม่ต้องมาบีบแตร่เตือนหรอก แต่ดูตอนต้นคลิปสิดูตอนต้นคลิปอีกทีนึงสินะฮะ
พี่แกเนี่ยนี่แกแกขับรถมายี่สิบปีเนี่ย แกจะแซงซ้ายจะปาดเข้าขวามาก็เลยบีบแตรใส่ไปปิ้นปิ้น
นี่ก็ตามมาเลยฮะ ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยแหละฮะ แม่ใช้รถใช้ถนนนะ ต้องใจเย็นๆค่ะนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้มันจบลงแค่ลงมาโวยวายกันแล้วก็แยกย้ายกันไปนะฮะ ครับ ก็ไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ